นมวยชาวไทยตอนนี้ยังเคลียร์กันไม่จบนะ

ธงชัยกิจดำรงวินิตกุล
นาวาอากาศเอกวัญชัยผ่องศรีนรงค์

ส่วนคู่ที่สองการถ่ายทอดสดนี่พร้อมบนเวทีแล้วนะครับ

สิบหนึ่ง ส่วนวันนี้จะเป็นยังไงที่น่าสนใจนะครับ

ฝ่ายแดง มวยเด็ดจากแดนใต้ เขาวาดลวดลายได้
มวยเมืองดอกบัว จอมพิ

นายอมรินจันทูชง

ชกมาแล้ว ห้าสิบ ครั้ง ชนะ สามสิบ ครั้ง แพ้ สิบเก้า ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนแสงอาทิตย์สบริสุทธิ์ที่เวทีมวยราชดำเนิน
ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงิน ชื่อ นายถาปกรณ์บุญล้อมอายุ สิบหก ปี เป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานี
ชกมาแล้ว ห้าสิบสี่ ครั้ง ชนะ สี่สิบ ครั้ง แพ้ สิบสี่ ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนวิชาเอกต่อชูชีพที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
ไปพบกับคุณอธิวัฒน์และคุณชาญชัยครับ
ไม่ได้แก๊กสุดท้ายได้ชุดสุดท้ายไปกางเกงสีแดงนี่มีปัญหาเลย
สรุปแล้วก็ดาวเด่นก็เอาชนะเพชรมรกฏไป สี่เก้า สี่แปด สาม คนนะครับ
นี่เป็นคู่ที่สองครับวิชาเอกต่อชูชีพมวยจากสุราธานีแดง
ปอนด์น้ำเงินแสงอาทิตย์เกียรติกำทรหนึ่งร้อยห้าปอนด์
คู่นี้เคยเจอกันมาแล้วครับนี่ก็พลิกล็อกเหมือนกัน
ท่านผู้ชมครับไทยรัฐทีวีทีวีมหาชนนะครับ
ช่อง สามสิบสอง มวยดี ดูฟรีไม่มีการพนันนะครับ
ศึกยอดมวยไทยรัฐครับคัดคู่มวยเด็ดๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับ
และหลังจากที่จบการถ่ายทอดศึกยอดมวยไทยรัฐแล้วนะครับร้องได้ให้ล้านรอท่านผู้ชมอยู่ด้วยนะครับ
ออกอากาศกันห้าโมงเย็น ดูแล้วท่านผู้ชมจะติดใจนะครับ
ก็ติดตามชมกันได้ครับหลังจากจบศึกยอดมวยไทยรัฐแล้ว

บอกแล้วว่ายี่ห้อของยอดมวยไทยรัฐนี่แหละครับ
มวยคือส่วนหนึ่งของชีวิตชีวิตคือมวย
นี่คือโปรโมเตอร์ทรงชัยนะครับ
ออกมาแต่ละคู่กันกันกองคู่มวยแต่ละคู่

โดยเฉพาะในยกสุดท้ายคู่แรกที่ผ่านมา
คือในลักษณะมวยจะทำตัวเองแพ้เอง

ถ้าแพ้ลงมานี่กัดหูตัวเองอย่างเดียวเลยนะ
คือบางครั้งเนี่ยมันในเรื่องของพี่เลี้ยงนี่นะ
พี่เลี้ยงเนี่ยต้องต้องรู้เรื่องพี่เลี้ยงก็ไม่ยกทีเดียวขอทีเดียวอย่างเดียว
ไม่ได้เลย นำมาแล้ว ทั้งที่แฟนมวย
ข้างล่างแฟนมวยบอกพอแล้วพอแล้วนี่พี่เลี้ยงก็บอกขอทีเดียวที
น้ำเงินยังโบกมือบอกไม่เอาแล้วนะอันนี้เข้าไปโดนบวก
พี่น้องแฟนมวยมองมาที่มุมเท่านั้นใจหายใจคว่ำกัน
ใช่ เฮ้ยพี่เลี้ยงมันยังดูแพ้เว้ยนี่มันเป็นอย่างนั้น
เดินเข้าไปใส่ไม่ถ้าไม่ได้หมัดสุดท้ายหมัดเดียวลูกนั้นนะพี่ป่า
ดาวเด่นกลับบ้านไม่ถูกแล้วครับถ้าโดนหมัดนั้นเข้าไป

คู่นี้ก็ พลิกล็อกพลิกล็อกเอาสำเพ็งไหม้มาแล้วนะพี่ปากคู่นี้ ราดพร้าวร้อยหนึ่ง
มาดูเกมของมวยคู่ที่สองยกที่หนึ่งครับ
ได้ช่วงขยับเดินเลยวันนี้ต่อสองปอนด์นะ แสงอาทิตย์

ฝ่ายแดงวิชาเอกนี่ขวาตัดหลักขา

ล็อกรัดฟัดเหวี่ยงดูสีหน้าแล้วน่าจะเป็นมวยรุ่นพี่นะ
เป็นมวยที่แข็งแกร่งล็อกลัดฟัดตีดี
น้ำเงินวันนี้ไม่ต้องมารอไม่ต้องมาจ้องเลยนะ

มวยที่ออกมาแต่ละคู่ตรงนี้นะทางด้านทีมงานจะเป็น
โดยเฉพาะโปรโมเตอร์ทรงชัยสั่งเลยนะ
อย่ามาเต้นอย่ามารออย่ามาแทร่จ้องไม่เอา
บนเวทีชกลงมาเนี่ยแพ้ฝีมือมันไม่เป็นไรครับพี่ปาก

ในช่วงเวลาที่เหลืออาทิตย์หนึ่งทีมงานจะมีเช็คถึงคู่มวยตลอด
การฟิตซ้อมความพร้อมเป็นยังไงการเตรียมตัวดีหรือเปล่า
นะครับนี่ฝ่ายน้ำเงินนี่ของจากแกะนะครับ
ลักษณะม้าเทศเลยนะแสงอาทิตย์เนี่ยพี่ป่าลักษณะมวยใหญ่เลยนะ
ฝ่ายน้ำเงินนี่ของฝ่ายแดงนี่ของท่านสารวัตรชูชีพ
ก็สองผู้บริหารก็อยู่ที่นี่เรียบร้อยแล้วครับ
ขอบคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวด้วยนะครับมอบรางวัล สามพัน บาท

ผู้ที่ใช้จราเข้ฟาดหางมวยคู่นี้

ครับฝ่าย แดงนี่พันตำรวจโทชูชีพตาโฉนะครับ ครับ เออ อ่า
ฝ่ายส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ของหมวดแกะควรกด

ก็พลิกล็อกกับกับที่ราชดำเนินประมาณ
สามสิบหนึ่ง ฝ่าย น้ำเงินเป็น สามเออวัน นี้พลิกอีกหรือเปล่า นี่ติด

เวทีครับ ไปพบกับคุณอธิวัฒน์และคุณชาญชัยครับ ไป

ความมั่นใจครับถึงแม้จะเคยแพ้แสงอาทิตย์ เที่ยวที่แล้วเมื่อเช้าเมื่อสักครู่นี้ไปถามซ้อมน้อยที่แพ้เพราะซ้อมน้อยแต่เที่ยวนี้ซ้อมดีเพราะออกทีวีจะโชว์ให้กับบรรดาพี่น้องแฟนมวยทางบ้าน อืม
ทั้งหลายนี่จะเปล่งประกายหมดไหมดาวเด่นแสงอาทิตย์รวมไปถึงแสงดาวด้วยนะ

แข็งแรงนะครับวิชาเอก

วิชาเอกก่อนคือมวยไทยวิชาเอกนี่มวยไทย

ล่างพยายามตัดล่างตลอดหมัดแล้วหมัดขวา
ขยับโยกขยับตั้งหลักแข้งขวาโต้ด้วยซ้าย
เอาล่ะมาก้ำกึ่งอีกคู่หนึ่งครับคุณผู้ชม
พอมวยเคยชกกันมาครับเชิงนี่มันไม่ต้องแล้วมันทันกันหมดแล้ว
รู้เลยว่าออกขวาไปคู่ต่อสู้บังไหมแล้วจะออกอะไรกลับคืน
ยันแล้วแทง ยันแล้วดันแล้วเด้งยันแล้วเสียบ

ทำได้ดีนะครับขวางหน้าดันแทงน้ำเงิน
ทรงมวยดูได้เปรียบนะค้ำแล้วแทงยัดไส้
ยุบหรือไม่ยุบต้องลุ้นกันที่ตรงนั้นครับ
โก่งแล้วแทงแหลมเลยนะครับแสงอาทิตย์ทำได้ดีเลย
เงินนี้วิชัยเอกนี่โต้ตลอดล็อกได้เปรียบด้วยนะวิชัยเอก
ล็อกแบบนี้คู่ต่อสู้หมดแรงได้ง่ายเลยนะพี่ป่า
ต้องโกงแล้วสู้ด้วยครับในนี่แสงอาทิตย์โก่งแล้วแทงแหลมสวยเลย
วิชาเอกจับกดคอลงมา
ยัดเข้าไปแต่ละเม็ดแต่ละดอกสะอึกสะอื้นเหมือนกันนะครับ
แต่ว่ามวยต้องลุ้นกันไปครับมวยคู่นี้
สนไม่สนเอาลูกยันยันละคำยันละแทงตีได้หรือเปล่า

เด้งแล้วพยายามเด้งแต่ว่าแข็งแรงเหลือเกินนะวิชาเอกนะ
กดคอลงมาตีเลยนี่ตัวเล็กตีตัวใหญ่ เคยเห็นไหมเราส่ง สวยงาม
มันอยู่กับแสงอาทิตย์ความขยันอยู่กับทางด้านวิชาเอก
ชายเอกนี่มีเด้งตีนะครับขณะที่แสงอาทิตย์โก่งแล้วแทงดีกันคนละแบบ
แข้งซ้ายพยายามสาดไปเรื่อยครับวิชาเอกแข้งซ้ายเตะจบหมดยกสอง
มวยคู่ที่สองนะครับผ่านมายกสอง
ฝ่ายน้ำเงินสับศอกครับ

ฝ่ายแดงวิชาเอกนี่มีศอกมีหมัด

กล้องจับมาที่ฝรั่งชาวต่างชาติอีกแล้วนะครับ
มาประเทศไทยไม่มาดูมวยไทยเหมือนมาไม่ถึงเนาะ

ครับ ยกที่สามนี่ไปพบกับคุณอธิวัฒน์และคุณชาญชัยครับ
ไปเวทีครับยกที่สามเกมร้อนแรงเข้มข้นขึ้น
ตามจำนวนยกแล้วตอนนี้น้ำเงินนี่เปิดเกมบุกโดยตลอดครับ

เกียรติกำทรครับแดงวิชัยเอกต่อชูชีพ
เสียช่วงนิดนึงครับแต่ได้ลูกแข็งแรงในวันนี้มากด
กดแล้วเด้งตีเลยนะครับเนี่ยใช้โอ้ท่อนแขนที่พละกำลังวันนี้เหลือกิน
เหลือใช้เป็นส่วนเกินเหมือนกันครับกางเกงสีแดงวิชาเอก

น้ำเงินนี่ต้องขวางหน้าดันแทงนะพี่ป่า

แรงมากครับ วิชาเอกตั้งรับศอกขวาคอยฟัน เน้นเข่าล็อกรัดฟัดแล้วตีไปเรื่อยครับเอาว่ายังไงเจอล็อกลูกนี้นี่ดิ้นไม่หลุดครับ
หมุนตียันเช้าเลยนะลูกแบบนี้
ถ้าแก้ไม่ได้เนี่ยโอ้โหแก้ลำบากด้วย
ถ้าแก้ไม่ได้ก็เกาะติดคิดตังค์แล้วครับคุณผู้ชม
ต้องลุ้นปลายครับบอกแล้วมวยคู่นี้แพ้ชนะต้องไปลุ้นกันที่
สี่ห้า แสงอาทิตย์ครับงุ่มง่ามหน่อยแต่ไปไปน่าจะแรงขึ้นมา
ต้นต้นกางเกงสีแดงดีอยู่แล้วซ้ายอีกแล้ว

แต่เกมของทางด้านแสงอาทิตย์มาด้วยความมั่นใจจริงๆ
เดินแล้วแทงเดินแล้วค้ำค้ำแล้วแทงไปเลยครับ
ซ้ายคอยแทงแต่ว่าลูกแม่ล็อกล็อกของคอยล็อกเหนียวเหลือเกินนะครับ
ล็อกบนของวิชา ทางด้านวิชาเอกนะครับ
ล็อกแบบนี้ทำให้แสงอาทิตย์นี่พละกำลังนี่หดหายลงไปเยอะเลย
เจอแบบนี้ว่ายังไงครับสถานการณ์นี่ไม่สวยเลยนะครับ
แม่ลูกถนัดเลยนะวิชาเอกวันนี้พี่ป่า
วิชาเอกนี่ล็อกคอตีเลยนะ
ทำการบ้านมาดีครับค้ำแล้วแทงไปเรื่อยครับ
แต่ค้ำแบบนี้ไปเข้าทางน้ำเงินหรือเปล่าน้ำเงินนี่โก่งนิดเดียวแทงแหลมกลับขึ้นไปเลย
คือทรงมวยถ้าอยู่ในทรงนี้นี่ลำบากแล้วครับสำหรับวิชาเอกแข้งซ้ายเตะ หมัด นี่หมัด นี่ต้องต้องมาเน้นที่หมัดนะครับวิชา เอกอ้าวนี่สวยเลยอ่า ต้องมีตัด
ลำตัวด้วย แต่วันนี้มันมาดีเหลือเกินนะ มาเทศ
พี่ป่า มาใหญ่มาขย่มเลยดูดิ แทงหลัง นี่โอ้โห เนี่ยชุดเนี่ยร้อยห้าร้อยหกเนี่ยในวันทรงชัยนี่มีบา
ต้นดูดีเลยนะครับล็อกข้างบน
แม่พอตั้งหลักได้แสงอาทิตย์นี่มาโก่งมาแทงแหลมแทงแหลมอย่างเดียวนี่เข้ากออีกแล้ว รูปร่างหน้าตามันดีด้วยนะ

ดูแหลมเฟี้ยวเลย เจอเข้าไปหลายเม็ดครับ
อย่างนี้เกมของฝ่ายต่อชูชีพต้องเปลี่ยนแผนแล้ว

สับแบบนี้แหละครับมีศอกเข้ามาช่วย

เจอแทงเจอยันเจอแบบนี้

ถ้าภาษาจีนเขาว่าไงรู้ไหมบ่อยเหยาะห่อ ไม่ดีแล้วอย่างนี้ไม่ดีแล้ว
ล็อกได้ดีนะพี่ป่าแต่ตีไม่ได้ไง
จะตีทีไรนี่โดนแสงอาทิตย์โก่งแทงก่อนทุกที

เอาว่ายังไงยังต้องยังต้องเน้นหมัดนะครับ

ยังอันตรายอยู่นะหมดยกสามเข้มข้นอีกแล้ว
ภาพช้าของยกที่สามครับวิชาเอกนี่โอ้โห

รอจังหวะมีกระทุ้งเข่าเข้าลำตัวงามๆหลายดอก
ครับ โอ้สับศอกแรกครับ
ยก สามนี่วิชา เอกนี่อิ่มเข่าไปเยอะเลย นะ เออ รูปร่าง ครับ อิ่ม เข่าครับ กระซวกเข่าลำตัวเลย
แต่พี่ชัยอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะ วิชาเอกเนี่ยปล้ำครับ
อยู่กับยอดมวยเด็กแห่งแผ่นดินกิ่งสังเล็กต่อหลักสองนะ

ร่างช่วงชกเสียเปรียบทางด้านแสงอาทิตย์ครับ
ไปพบกับคุณอธิวัฒน์และคุณชาญชัยครับ
พี่ปะไปไปมามานักมวยในศึกยอดมวยไทยรัฐที่
ติดยากันเป็นแถวแล้วพี่ป่า
รอฉีดตอนนี้อย่างเดียวเลยติดยากันหมดแล้ว
ยาอะไร ถึงอัดฉีด อ้าวเจอหมัด เปลี่ยนแผนมาต่อยหมัดแล้วนะ ยาชายาฉีดไง อัดฉีดเข้าไปไง สั้นเลย ได้อัดฉีดเกือบแสนนะครับ
กางเกงสีแดงถ้าชนะขึ้นมาในวันนี้เนี่ย แม่ได้แรงหัว

อีกหนึ่งนาทีที่หมัดขวาหมัด

เกินนะฝ่ายแดงนี่วิชาเอก

ลูกนี้ลูกนี้ที่ทำท่าจะยุ่งลูกนี้แหละ

ดูอีกครึ่งนาทีที่เหลือ
ศอกมาศอกด้วยคู่นี้พันกันด้วย

โดนแหลมเข้าไปเยอะเลยยกแม่ต้นยกนี่มาทำดีเลยครับช่วงปลายยก
แสงอาทิตย์ตั้งหลักได้เนี่ยโอ้โห
โก่งแล้วแหลมโก่งแล้วแหลมทุกทีครับแล้วมันเห็นทรงเห็นอาการเลย

มาเทศจริงเลยวันนี้แสงอาทิตย์
มวยของหมวดแกะควรกดนะครับแสงอาทิตย์เกียรติกำธรน้ำเงิน
วันนี้หนึ่งร้อยห้าครับ

มวยคู่ที่สองเราผ่านมาสี่ยกนะครับ
ฝ่ายแดงวิชาเอกนี่เร่งเครื่อง เดินเดินเข้าหาต่อยหมัดสับศอก
ถูกฝ่ายแสงอาทิตย์นี่คอยปั้มรัด เสียบเข่าเข้าลำตัว
โอ้โหโดนทางด้านวิชาเอกที่ต่อยหมัดสวนแรกเลยครับ

มวยคู่นี้ลุ้นถึงดีกา

มีคนอัดฉีด ฝ่ายแดงห้าหมื่น ฝ่ายแดง ครับ

ใช่ครับ ครับ เอาตามต่อยก สุดท้ายครับ

กางเกงสีแดง หมัดกับศอกเท่านั้นครับเนี่ย
ต่อยแบบนี้ครับเอาหน้าหงายแบบนี้ก่อน
จับพัดจับผลูแม่ได้นับได้น็อกได้แตกขึ้นมานี่ยุ่งเหมือนกัน
ยกสุดท้ายแล้วพี่ชายเอก เหลือหมัดกับศอกอย่างเดียว
ตอนนี้วิชาหมัดกับวิชาศอกแล้ว

ยกนี้แรงหัวน้ำมาแล้วอัดฉีดเกือบหนึ่งแสนบาทนะพี่ปะ
วิชาเอกกางเกงสีแดงต้านอยู่ไหม
น้ำเงินเกาะน้ำเงินนี่พยายามโต้ครับ
เป็นสามนาทีสุดท้ายที่มีเสียวสำหรับทางด้าน
แสงอาทิตย์มาเจอหมัดเข้าไปถึงก็เอียงนะคะ

ทำท่าเมาเป็นยุงเมายาเหมือนกันนะครับ

ตั้งใจวันนี้มาดีเหลือเกินนะไอ้เจ้า

ไม่โต้อีก เป็นปัญหาได้เหมือนกัน
ไม่โต้อีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว

เกงสีแดงนี่ต้องบอกเลยวิชาเอกมาวันนี้นี่ชกคุ้มค่าเลยนะพี่ป่า

ตัวเล็กกว่าครับแต่ชกสนุกมากชกได้ใจเลย

จับในเค้นในแล้วขึ้นบนนี่โดนคำแทงเสียหายเลย
พอคีบบนได้ก็เงียบลงไปอีกหน่อย
การบำรุงตัวเนื้อนมไข่นี่ขาดไม่ได้

ไอ้ฝ่ายน้ำเงินมาไม่ดีก็อาจจะเรียบร้อยได้นะครับ

มีทั้งหมัดทั้งศอกสารพัดอาวุธครับ

เข้าสู่ช่วงปลายนะครับปีเร่งกองรัว
วันเสาร์หน้ายังไงอย่าลืมนะครับมาดูครับ
ยอดมวยเล็กค่าตัวแพงที่สุด หนึ่งแสนสองหมื่น บาทครับกิ่งซางเล็กครับ
เจอกับทางด้านไอ้เจ้าเดลิสปอเตลกุลในพิกัดน้ำหนักต่อกันสองปอนด์ครับร้อยหกกับร้อยแปดอ่า

คู่มวยที่แฟนมวยมองคู่แล้วมันสู้ไม่ได้
เจ้าเดนิสไม่ถึงเอาให้แฟนมวยได้ทั้งบ้านได้ดูว่าความเก่งกาดของกิ่งซางเล็กมันจะดีขนาดไหน
แล้วก็หยุดเล่นสักครู่ไม่เห็นเป็นอะไรเนาะ ใช่
ประมาณไหนเดี๋ยวมาดูเลยนะครับสัปดาห์หน้าเป็นผู้นำรายการด้วยศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
ขอบพระคุณไปยังคุณเฉลิมพงษ์เชี่ยวสกุลครับประธานกรรมการบริหารบริษัทเวทีมวยราชดำเนินจำกัด คุณไพรปัญญาลักษณ์นะครับ
รวมไปถึงคุณศิลเดชสุวรรณครด้วย
เอื้อเฟื้อกรรมการมาตัดสินที่ที่สนามมวยไทยรัฐในวันนี้นะครับ

ก็เอาชนะคะแนนเพชรมรกฏกอดีศรไป

คู่ค้ำในวันนี้ศึกยอดมวยไทยรัฐยกสุดท้ายแล้ว
ชัยยุทธขำนเรศชูมือให้ใคร
เงินนี่อนาคตนี่มวยใหญ่เลยครับ

เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ